มา มา มาดูคุณลูกแฝดน้องมีก้า
เรียกหมามีคนสวยมากกี้ราศีกันหน่อยดีกว่า
ลูกเรียกว่าอะไรจ๊ะ ตอบให้ป้าชื่นใจหน่อย
คนนี้ชื่ออะไรคะ ปากี้ ไม่ใช่คุณป๊อต อันนี้ปากี้ อันนี้ปากี้เหรอคะ แม่คุณชื่อ โอเค รู้เรื่อง ป๊อต แม่ชื่อปากี้พ่อชื่อป๊อก ใช่ใช่ไหมจ๊ะเนี่ยป้าเริ่มงง เล่นเปลี่ยนเป็นปอปาสม

ปีป้าป๊อกกี้ปีโป้ใดๆได้หมด
ได้หมดป้าไม่ติดแต่อย่าชื่อปานีนา
ล้อเล่น